คุณผู้ชมคะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้นะคะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าปากคาดนะคะเป็นเพจ เฟซบุ๊ก เขาโพสต์คลิปเอาไว้เขาบอกว่าเคยเห็นแต่ในข่าวเกิดขึ้นที่โน่นที่นี่ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ในแถวบ้านของตัวเองที่จังหวัดบึงกาฬกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล มีอีกแล้วอะค่ะไม่ได้ดูข่าวกันหรือยังไงไม่ได้ดู ไทยรัฐนิวโชว์หรอว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมัน เออ อืม เออ
โอ้โหโดนด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าทำแบบนี้ได้ยังไงไหนจะคนป่วยในโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่หมอพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาล
เขาก็อาจจะถูกลูกหลงอาจจะเดือดร้อนไปด้วย

เนี่ยค่ะไม่น่าเชื่อว่ายังกล้าไปก่อเหตุกันในโรงพยาบาลอะ
มีข่าวอยู่บ่อยว่าพฤติกรรมแบบนี้มันต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
แล้วคนที่เขาถูกตามเข้ามาทำร้ายก็ล้มลงไปเลย
ใช่ ในเพจปากฆาตก็เลยบอกว่าฝากหน่อยเถอะสพปากฆาตบึงกาฬ เนี่ยนอนอยู่นี่
ฝากหน่อยเถอะฝ่ายปกครองนำคนผิดมาลงโทษด้วย
แล้วพอมีการโพสต์คลิปนี้ลงไปแน่นอนคนก็มาต่อว่า
พฤติกรรมนี้กันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายสุริวัตรพลขันอายุยี่สิบสองปี
เป็นผู้ชายที่ถูกทำร้ายจนล้มลงกับพื้นที่อยู่ในคลิปค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตีหนึ่ง สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ไปดูคอนเสิร์ตที่งานประเพณีแข่งเรือยาวแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นชกต่อยกัน
ตัวเองโดนลูกหลงค่ะเพราะว่าเข้าไปห้ามเพื่อน
เตะที่ชายโครงจนได้รับบาดเจ็บก็เลยมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้
กำลังจะขึ้นเตียงให้หมอดูอาการปรากฏว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้าไปถึงในห้องฉุกเฉิน
ชี้หน้าด่าก่อนแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกาย
นายสุริวัตรเนี่ยล้มลงไปนะคะแล้วก็โดนนี่ตามคลิปเลย
โดนกระทืบโดนเตะเข้าที่หน้าอกอีกสองครั้ง
นายสุริวัตรบอกว่าจริงแล้วไม่ได้เจ็บหนักนะแต่ที่ล้มลงไปเพราะไม่อยากให้โดนต่อย
แล้วก็ไม่อยากจะไปสู้เขาเรื่องมันจะได้ไม่บานปลายก็ล้มลงไปอย่างนั้นอะ
แล้วก็นิ่งไปอย่างนั้นดีกว่าเรื่องมันจะได้ไม่บานปลายใหญ่โต
แล้วก็ไม่อยากจะให้ทรัพย์สินของโรงพยาบาลได้รับความเสียหาย

พอปฐมพยาบาลเสร็จก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักนะคะ
หมอรักษาตัวให้ แล้วก็ถ้ารักษาตัวเสร็จก็จะกลับบ้านครับ
อาจจะ คิดว่าผมไปตีเพื่อนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงครับ
ก็เลยโดนต่อยก็เลยป้องกันตัว
จากนั้นก็ ล้มลงก็โดนซ้ำ
เจ็บก็ไม่มากครับแต่ว่าไม่อยากต่อสู้ให้มันทำลายทรัพย์สินของข้าราชการ
ที่ หมอกำลังทำการรักษาผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลครับ
อยากให้มาขอโทษขออภัยกันเท่านี้ก็พอแล้วครับ
ก็มีต่อยตอบโต้กันอยู่หน่อยนึง

สุดท้ายบอกสลบดีกว่าเรื่องมันจะได้จบ
ร้อยตำรวจเอกอมรินวงตาแสงพนักงานสอบสวน
เจ้าของคดีบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะ
นายศิวกรเทพจำปาอายุยี่สิบเอ็ดปี
และนายยศพลบุญหล่ออายุสิบเก้าปี
นายยศพลให้ผู้ปกครองไปพบพนักงานสอบสวน

แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปมอบตัวทีหลัง
นายศิวกรก็ไปเจอหน้าคนเจ็บ
นายสุริวัตรนะคะพอไปเจอปุ๊บยังไงรู้ไหมคะ
อ้าวเพื่อนกันนี่

เคยเรียนหนังสือด้วยกันนี่ไปต่อยเขาซะแล้วอะ
ตั้งแต่ในห้องฉุกเฉินเจอหน้าอ้าวเพื่อนกันนี่

จำได้ว่าเป็นเพื่อนเก่ากันคุยกันไม่ติดใจเอาความ

แบบแยกย้ายกันไปไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรกัน
เพราะมาอ๋อเป็นเพื่อนกันเพื่อนเก่ากัน

ถูกต่อยถูกกระทืบอะไรจะไม่เอาไม่เอาความก็เรื่องส่วนตัว
ทีนี้ต้องถามโรงพยาบาลว่าจะเอาเรื่องเอาราวหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลบอกว่า
ก็ไปตรวจสอบทรัพย์สินของโรงพยาบาลในเบื้องต้นแล้วนะคะ

ก็เลยไม่แจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะ

โรงพยาบาลบอกไม่เอาเรื่องค่ะ
ต่อให้ไม่มีอะไรเสียหายแต่ก็ต้องแจ้งความนะ

ต่อไปเราก็อย่าทำให้เสียหาย
ใช่เราไม่ได้โหดร้ายนะคุณผู้ชม
แต่พฤติกรรมบางอย่างเนี่ยมันต้องเอาเรื่อง

แต่ว่าโทษของการบุกรุกก่อเหตุทะเลาะวิวาสอะไรพวกนี้
เป็นโรงพยาบาลรัฐทำให้คนอื่นตกใจเดือดร้อน
มันมีโทษที่สามารถเอาผิดได้

ที่โรงพยาบาลนะครับหรือว่าตำรวจลองคุยกับทางโรงพยาบาลหน่อย

ก็หลุดไปเลยค่ะไม่โดนเลยอะ

โอ้โหนี่เป็นยังไงบุกไปถึงห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเห็นไหม
ก็คือแค่ไปต่อยคนนะอย่าให้ทรัพย์สินโรงพยาบาลเสียหายนะ
ไม่เห็นมีใครแจ้งความเลยเห็นไหมอันนี้ไม่ได้นะฮะ
ส่วนเรื่องของคนเจ็บคนต่อยอะไรกัน
เขาจะอันนั้นเป็นเพื่อนเก่ากันอันนั้นก็เรื่องของเขานะครับ